จากกรณีที่มีคนร้ายนะครับเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง ใช้ด้ามปืนเนี่ยตีเข้าไปที่บริเวณใบหน้าจนผู้ชายคนนั้นบาดเจ็บ แล้วก็ชิงกระเป๋าสะพาย ซึ่งภายในมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งหลบหนีไป วันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นเบาะแสที่สำคัญจนสามารถนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคน

เขาจะขี่ตระเวนไปเรื่อยครับหาเหยื่อเพื่อจะชิงทรัพย์
พอไปพบนายชัชพลก็คือผู้เสียหายนะครับ
ในช่วงเวลาที่นายชัชพลเขากำลังยืนคุยอยู่กับเพื่อน

ตัดสินใจจอดรถแล้วก็ลงไปทำร้าย
คือใช้ปืนตีเข้าไปที่บริเวณหน้า
เพื่อไม่อยากจะให้ผู้เสียหายขัดขืนหรือคิดจะต่อสู้
แล้วก็แย่งเอากระเป๋าสะพายในนั้นก็มีเงินจำนวนหนึ่ง

โดยบอกว่าเงินที่ได้เนี่ยนำไปซื้อใบกระท่อม
นำไปใช้จ่ายและอ้างว่าทำครั้งแรกนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
เบื้องต้นครับแจ้งไปสี่ข้อหาคือ
ร่วมกันปล้นทรัพย์ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนและร่วมกันมีและใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ
แล้วก็เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุที่กำลังหลบหนีอีกหนึ่งคน

นี่คือความคืบหน้าของเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นในหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ